ครับอันนี้ที่ถนนคนเห็นก็ตกใจเอ๊ะชาวโบ้งชาวบ้านไปไล่ทำร้ายอะไรพระ
ความจริงไม่ใช่นะฮะเป็นพระปลอมแล้วไปทำร้ายชาวบ้านเขาก่อน
จะไปขอของเขากินแล้วเขาไม่ให้เนี่ยเอาไม้เนี่ยฟาดหน้าผากแม่ค้าเขา
เขาก็เลยตามไปเอาเรื่องนะครับที่ริมถนนเดี๋ยวไปดูนะฮะ

นี่ค่ะคือใครเห็นคลิปตรงนี้เนี่ยขับรถผ่านไปผ่านมาอาจจะตกใจ
ชาวบ้านไปไล่ทำร้ายพระได้ยังไงความจริงแล้วไม่ใช่นะครับ
คือพระปลอมเนี่ยนะฮะคนนี้เนี่ยเดี๋ยวไปดูแม่ค้าที่เขาถูกทำร้ายไปก่อนนะฮะ เป็นเหตุ

นดูเมาแล้วล่ะมาถึงที่ร้านบอกขอมะขามแช่อิ่มกินถุงนึงได้ไหม ตอนนั้นเนี่ย ยังสั่งไปทั้งลูกจ้างของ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

ว่าผู้ชายคนนี้เห็นว่าชาวบ้านเขาเอากระบงกระบองมาตัวเองถือมีดออกมา

ตำรวจมาก็ไม่ทันแล้วฮะตอนนี้กระจายกำลังกันหาก็ยังไม่เจอตัวครับ
ไม่นานนะครับสายตรวจของตู้ยามพ่อขุนก็มา
เปิดสัญญาณไฟวับวิ่งมานะครับ
รถยังไม่ทันได้จอดพระก็รีบเดินหนีผม
แล้วก็เข้าป่าไปเลยควักพระควักอะไรออกมานี่แหละ
เหมือนเล็กประมาณสักนี่แหละฮะ

สองชั้นก็เลยไม่ได้กลิ่นแต่ลักษณะท่าทางพูดเบลอๆแล้วก็ลักษณะเหมือนคนเมานะฮะไม่คุ้นหน้าเลยนะฮะแต่ผมจำได้
แม่นเลยมีรอยสักเป็นตะขาบตรงบริเวณนี้นะ
คือชาวบ้านในพื้นที่หลายคนได้ข่าวก็ตกใจอยู่เหมือนกัน

ตระเวนขอเงินชาวบ้านตามบ้านเรือนต่างนะครับ
คือชาวบ้านบางคนเขาก็แบบก็ไม่รู้ว่า
คือพระจริงพระปลอมก็อาจจะสงสัยแต่แบบอะ

เขาก็บอกทำบุญสิบบาทยี่สิบบาท

แล้วลักษณะดูท่าทางแล้วเขาพูดจาพูดจาดีไหมครับ
เพราะเขาไปบ้านน้องเขาพูดกูพูดมึงเลย อืม

ถ้าพระผู้ดงพระอะไรอย่างนี้ครับเดินผ่านมา
แล้วลูกอื่นเขาเข้ามาในบ้านแบบนี้ไหมครับพี่

ผู้ชายคนนี้แต่งกายคล้ายพระสงฆ์ค่ะนะ
ออกเดินขอเงินขอข้าวของเครื่องใช้
ขออาหารกินจากชาวโบ้งชาวบ้าน
ก็จะอาศัยอยู่ตามป่าช้านะอยู่ป่าช้า

ตรงที่ว่าผู้ชายคนนี้เข้าไปหลบอยู่เนี่ยนะครับ

แต่เจอพวกหมอนนะ ผ้าจีวอนขวดน้ำอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ

ชุดสืบสวนกำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะครับ
คือแน่นอนแล้วว่าเรื่องของการออกเรียรัย

แต่งกายคล้ายพระสงฆ์นะฮะหลอกลวงชาวบ้าน

ค่ะคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะเรื่องวันโกน

แต่อันนี้คือไม่ใช่พระไงเขาก็โกหกไงว่ายังไม่ถึงวัน
โกนอืม ครับอ้าว